ข่าวนี้นะคะมันเหมือนกับอ่านข่าวซ้ำเลย
ก็คือเป็นเรื่องของแฟนสาวคนหนึ่งไปกดไลค์เฟซบุ๊ก
คนที่ ตัวของแฟนผู้ชายไม่ชอบอะ

ปรากฏว่าลงไม้ทำเอ่อลงมือทำร้ายร่างกายนะคะ
ด้วยความหึงหวงจนถึงขั้นทำให้แฟนสาวเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการค่ะ
ยื่นร้องต่อสารจังหวัดสมุทรปราการขอฝากขังสองข้อหานะคะ
คือเสพสารเสพติดประเภทห้าหรือว่ากัญชาเนี่ย
หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุทำร้ายร่างกาย
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายอาการเนี่ยถึงขั้นสาหัสหมดสตินะคะ
ทราบชื่อก็คือน้องเมย์อายุสิบหกปีถูกนายนัทธวุฒิแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกาย
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะร่างกายก็พบว่าโอ้โหฟกช้ำตามลำตัว
ขาด้านซ้ายใบหน้ากกหูข้างขวา แล้วก็ยังมีอาการสมองบวมด้วยเนี่ยนะคะ
จึงต้องผ่าตัดแต่ปรากฏว่ายังผ่าตัดไม่ได้เพราะว่าต้องรอผลตรวจโควิด สิบเก้า ก่อน
ขณะที่นอนรอผลโควิดสิบเก้าผู้บาดเจ็บก็เสียชีวิตไปก่อนนะคะ
ส่วนตัวนายนัทธวุฒิเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
และให้การว่าที่ทำร้ายร่างกายน้องเมย์เพราะเห็นน้องเมย์ไปกดไลค์เฟซบุ๊คคนที่เขาไม่ชอบ
ลุกขึ้นมากระทืบหลังไปสี่ห้าครั้งแค่นี้ค่ะด้วยเหตุผลแค่นี้
คือเขาไปกระทืบไลค์แล้วก็เลยกระทืบเขา โอ้ กระทืบแฟนแทน
เตะด้วยต่อยด้วยทั้งลำตัวทั้งศีรษะค่ะที่ทำไปเป็นเพราะความโมโหและหึงหวง
ล้วนนะคะ นายพาคิมกลิ่นหมออายุสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องผู้เสียชีวิต
แล้วก็พักอาศัยที่เดียวกันเนี่ยค่ะเล่าบอกว่าเขาได้ยินเสียงกรี๊ดของน้องเมย์ค่ะ
ใช้กุญแจสำรองไปเปิดห้องพอเปิดเข้าไปน้องเมย์ชักตาเหลือกแล้ว
ผู้ก่อเหตุยืนดูอยู่ข้างซึ่งที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายน้องเมย์มาสองสามครั้งแล้วนะคะ
ตัวเขาก็พยายามเข้าห้ามตลอดอยากให้ลงโทษผู้ก่อเหตุหนักหน่อยตามกฎหมายเลยนะคะ
ส่วนนางวาสนามอนเจริญยายผู้เสียชีวิตซึ่งยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่า
น้องเมย์เป็นเด็กน่ารักนิสัยดีร่าเริงค่ะตอนนี้เนี่ยคุณยายยังช็อกอยู่นะคะ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุทราบว่าเพิ่งมาอยู่กับน้องเมย์ได้ไม่ถึงปีเท่านั้นเองค่ะ
หึงหวงก่อเหตุถึงขั้นเอาชีวิตกันเลยนะคะ